ไปที่นครศรีธรรมราชนะคะพบศพแม่ค้าวัยสี่สิบเก้าปี
ชาวสุราธานีในป่าละเมาะจริงแม่ค้ารายนี้เนี่ยหายตัวไปหลายวันแล้ว
ญาติญาติก็ตามหากันอยู่นะคะแต่สุดท้ายถูกพบเป็นศพอยู่ตรงนี้ค่ะ
เบื้องต้นตำรวจบอกว่าอาจจะถูกล่วงละเมิดแล้วฆ่าทิ้ง
จุดพบศพเป็นพงหญ้าใกล้สวนมะพร้าวที่ตำบลขนอมนะคะ
ในที่เกิดเหตุเนี่ยผู้ตายสภาพก็คือลักษณะผมยาวนอนหงายเปลือยกาย
มีบาดแผลถูกสัดกัดแทะบริเวณอวัยวะเพศด้วยนะคะ
แล้วก็ที่หน้าท้องน้อยต้นขาขวาเป็นแผลเวอะหวะไปหมดเลย
ส่วนตามร่างกายไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายและบาดแผลอื่นค่ะ
เบื้องต้นน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าเก้าชั่วโมงแล้ว
จุดเกิดเหตุมีกระเป๋าแล้วก็รองเท้าของผู้ตายอยู่ด้วยนะคะ
ตรวจสอบในกระเป๋าเนี่ยก็พบบัตรประชาชนรู้ว่าเป็นใคร
เบื้องต้นรู้ว่าอายุสี่สิบเก้าปีนะคะ
เป็นชาวอำเภอบ้านนาศาลจังหวัดสุราธานีแล้วก็มีเงินติดกระเป๋าอยู่ สามพันสี่สิบ บาท
มีผ้ายัน แล้วมีจดหมายด้วยค่ะ แต่ประเด็นคือจดหมายนี้เป็นจดหมายลักษณะเหมือนตัดพ้อชีวิตอะค่ะ อืม
เบื้องต้นทราบว่าผู้ตายเนี่ยเป็นบุคคลศูนย์หายนะคะคือหายออกไปจากบ้านตั้งแต่สามสิบมิถุนายนแล้ว
มีการประกาศตามหาผ่านมูลนิธิกระจกเงาตั้งแต่หกกรกฎาคมญาติญาติตามกันอยู่หลายวันตามเท่าไหร่ก็ไม่เจอค่ะ
จนไปเจอว่ามาเป็นศพนอนเปลือยกายอยู่ พบศพจริงๆคือวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะสามทุ่มครึ่ง
เราส่งคุณสุชาดาสิริคงลงพื้นที่ค่ะได้คุยกับชาวบ้านที่เขาเป็นคนไปเจอศพเนี่ยเขาบอกว่า
ช่วงค่ำก่อนพบศพเขากับเพื่อนบ้านกำลังนั่งดื่มเหล้าอยู่ที่บ้านแล้วอยู่ชาวบ้านก็วิ่งมาบอกเฮ้ยเจอคนตายว่ะ
แต่พอไปดูมาอีกทีโอ้โหคือมันไม่ใช่คนที่โดนกัดแล้วตายเดี๋ยวนั้นแต่นี่มันคือศพที่น่าจะเสียชีวิตมาพักนึงแล้วอะ
แล้วก็มีตัวเงินตัวทองเข้ามากัดกินศพด้วย
ชาวบ้านก็แตกตื่นเลยเพราะว่ารักษณะเนี่ยพอศพเปลือยกายเนี่ย
เหมือนถูกข่มขืนแล้วทิ้งเอาไว้หรืออะไรแบบนั้นนะคะ
และเป็นคนที่ชาวบ้านไม่คุ้นหน้าค่าตามาก่อนเลยด้วย
เมื่อวานนี้ลุงของผู้ตายเดินทางมาจากสุรธานีนะคะ
มนต์พระสงฆ์มาหนึ่งรูปเพื่อทำพิธีเชิญดวงวิญญาณกลับบ้าน
คุณลุงเล่าบอกว่าหลานไม่เคยมาที่นี่
ครอบครัวก็ยังงงว่าหลานสาวมานอนตายเปลือยกายอยู่ที่นี่ได้ยังไง
และที่สำคัญคือหลานสาวเนี่ยยังโสด
มีอาชีพเป็นแม่ค้าขายเสื้อผ้าที่ตลาดบ้านนาศาลสุราธานี
แต่มีโรคประจำตัวคือโรคซึมเศร้ากับมดลูกโต
วันที่หายตัวไปเนี่ยช่วงเจ็ดโมงเช้าหลานสาวไปขึ้นรถตู้
จะเดินทางไปยังโรงพยาบาลสุราชธานีตามที่คุณหมอนัด
กระทั่งบ่ายสองโมงก็ไม่มีใครติดต่อได้อีกเลย
หลายวันก่อนเห็นบอกคนที่บ้านฝันเห็นหลานสาวไปนั่งร้องไห้อยู่หน้าบ้าน
ทุกคนก็ใจเสียแต่ก็ไม่รู้จะไปตามหาที่ไหนนะคะ
ส่วนจดหมายในกระเป๋าที่ว่าเขียนเชิงตัดเพาะเนี่ย
ลักษณะข้อความคือเหมือนจะไปบวชชี
อุทิศส่วนกุศลแล้วก็ตัดเพาะชีวิตต่างนานา
เป็นกระดาษที่คุณลุงยืนยันว่าหลานสาวเขียนไว้นานแล้ว
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวข้องกับการตายของหลานสาวไหม
แต่ถ้าหลานสาวถูกข่มขืนและนำมาฆ่าทิ้งเนี่ย
ก็อยากให้ตำรวจช่วยตามจับตัวคนร้ายมาให้หน่อย

รับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้วนะคะ
ก็ไม่ได้มีการจัดพิธีรดน้ำศพค่ะ
ก็มีแค่ขอคำมากรรมตามความเชื่อแล้วก็บรรจุร่างใส่ในโลง
พี่สาวผู้ตายเชื่อว่าต้องมีคนฆ่าน้องแน่
เพราะสิบกว่าปีที่ผ่านมาน้องไม่เคยเดินทางไปไหนเลย
และจดหมายที่ว่าเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นจดหมายลาตายด้วย

ที่ตัวเธอกับน้องชายเนี่ยให้เขียนเพื่อสวดมนต์ค่ะ
ผิดปกติอะค่ะเขาไม่ใช่ตายธรรมดา ติดใจมากค่ะ ตอนนี้คือย้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการยังไงบ้างคะ ให้เขาคือข้าวค่ะให้คุณเอาคนร้ายมา

ใช่ค่ะ
ทางด้านคดีนะคะตำรวจสภขนอมบอกว่า
ตรวจสอบเบื้องต้นแล้วเนี่ยไม่พบร่องรอยการถูกข่มขืน
แต่ตำรวจก็ยังไม่ได้ตัดประเด็นไหนทิ้งนะคะ
ว่าจะเป็นฆาตกรรมอำพรางหรือว่าเสียชีวิตเอง
ตอนนี้อยู่ระหว่างหาพยานหลักฐานแล้วก็ภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงเพื่อจะได้สรุปคดีนะคะว่าผู้ตายเสียชีวิตจากอะไรกันแน่